กลับมาในช่วงนี้มาติดตามชีวิตของลูกนกสุภาพรกันบ้างนะคะ
เจ้าของเพลงยอดฮิตในอดีตอย่างเพลงลำไยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าตั้งแต่แต่งงานไปมีลูกไปเนี่ย
ห่างหายจากวงการบันเทิงของเราไปนานอยู่พอสมควร ใช่

ถึงกระแสดราม่าต่างว่ามีคนทำศัยศาสตร์ให้เธอ
จนทำให้เธอเนี่ยงานหดงานหายกันเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งหลังจากที่เธอสละโสดใช้ชีวิตคู่กับเดชาสุวรรณสาร
แล้วก็มีทายาทตัวน้อยวัยเจ็ดขวบน้องนิชานิชาพร
ก็ห่างหายไปจากการจับไมค์ร้องเพลงไปเลยนะคะ
หลายคนก็เลยคิดว่าเจ้าตัวหันหลังให้กับวงการเพลงไปแล้ว
งานนี้แฟนสบายใจได้เลยเพราะเจ้าตัวยืนยันกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ว่าไม่คิดจะหันหลังให้กับวงการเพลงอย่างแน่นอน
แต่ยอมรับว่าปัจจุบันคนติดต่องานเข้ามาน้อยลง
ซึ่งอาจจะเกิดจากมีคนทำคุณไสยใส่ไปเมื่อแปดปีที่ผ่านมาค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าไม่ถูกใจกับคนคนหนึ่งที่ณตอนนี้ก็คือตอนแรกๆก็ยังสรุปไม่ได้ว่ามันคืออะไรแต่ณตอน
ปีมาก ก็คือแค่คำว่าอิจฉาริษยาพี่ถามจริงว่านกยังยังนอนหลับอีกเหรอ นกยังอยู่ได้อีกเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งคำพูดคำนี้เราเราเราคนบ้านนอกอะเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเอาวันเดือนปีเกิดพี่อะไปให้ ไปให้ปู่เสือดูแล้วปู่เสือก็พูดบอกว่าหนูโดนของนะลูกให้มาแก้
พอทำเสร็จมีพี่นิดที่คนในวงการเราอยู่ก็โทรมาหาพี่
นกแกหายไปไหนเออทำไมแกหายเงียบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ยังเติมอยู่ตลอด พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ย ไม่รู้ไม่เห็น
อยากทำอะไรก็ทำพี่ก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเขาบอกว่าเออ คุณทำอะไรก็ก็รับไป
แต่เราไม่ได้อยากอะไรไม่อยากจะจองเวรจองกรรมหรือว่าอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเกิดแบบแต่ถามที่แน่คนจะต้องถามว่าเราไปทำอะไรเขาหรือเปล่า
ขอบอกตรงนี้เลย สามีเขาก็ไม่เคยไปยุ่งสลึงหนึ่งบาทหนึ่งก็ไม่เคยไปเอา
คือตั้งแต่ที่เธอห่างหายจากวงการเพลงไปก็โดนกระแสข่าวถล่มใส่ต่างนานานะคะ
รวมทั้งเรื่องชีวิตครอบครัวที่มีข่าวลือออกมาว่าชีวิตของเธอเนี่ยดำดิ่งตกอับ
ไม่มีเงินไม่มีเงินเลยแถมยังโดนสามีทิ้งอีกด้วย
ซึ่งนักร้องสาวบอกว่าเกิดจากอารมณ์ส่วนตัวของสื่อสำนักหนึ่งแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะที่ตั้ง
ใจจะทำร้ายชื่อเสียงของเธอก็เลยปล่อยข่าวลือแบบนี้ออก มาเพื่อเป็นการดิสเครดิตเธอ นั่นเองนะคะคือตอนนี้จะเห็นได้ว่าชีวิตของเธอกับสามีแล้วก็ลูกน้อยเนี่ยอยู่กันแฮปปี้ดีๆ นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน ยืนยันว่าไม่ หายไปจากวงการเพลงอย่างแน่นอน โอ้โฮ ค่ะ อืม อา ค่ะ ใช่แล้วค่ะ